เป็นทั้งเนื้องอกเดินไม่ได้เป็นโรคเกาะ
แล้วก็ยังเป็นเลือดจางด้วยค่ะ

แต่ว่าไม่เคยเว้นว่างจากการที่จะต้องดูแลคุณแม่
ก็คืออยู่ใกล้ชิดคุณแม่ตลอดค่ะ

จะวางอนาคตลูกยังไงครับ?

ก็ยังไม่รู้อะค่ะ
เพราะว่า ฐานะมันไม่ค่อยมีอะค่ะ
หนูโตแล้วหนูอยากอยาก
อยากจะเรียนหรืออยากจะช่วยเหลือพ่อแม่ยังไงบ้าง

แล้วก็ทำงานหาเงินมาให้พ่อแม่สบายอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นความในใจของทั้งคุณแม่อะ
นะคะนางสมจิตไกรฉัดวัย สี่สิบสอง ปี
แล้วก็น้องพรสวรรค์ไกรฉัด สิบสาม ปี
นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนวัดม่วงหวาน

เป็นน้ำตาที่ต้องบอกว่าเป็นห่วง

ส่วนลูกเองเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ารักคุณแม่
น้องตอบแบบตรงๆซื่อเลยบอกว่าก็อยากเรียนให้จบ
แล้วก็ทำงานจะได้หาเงินมาให้พ่อให้แม่

ครอบครัวนี้เขาอยู่กันสี่คนค่ะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ชายแล้วก็น้องพรสวรรค์
ใช้ชีวิตในเพลิงที่ลักษณะเป็นกระท่อมเล็กข้างวัดแจ้ง
ไม่มีเลขที่อยู่ที่ตำบลมหาพราม
สมจิตผู้เป็นแม่ป่วยหลายโรคนะคะ
เป็นเนื้องอกเป็นเกาะเลือดจางแล้วก็เดินไม่ได้
ก็ต้องใช้รถเข็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
น้องพรสวรรค์บอกว่าครอบครัวเนี่ยมีรายได้จากคุณพ่อ
ที่จะออกไปรับจ้างทำงานวันละสามร้อยแปดสิบบาท
ส่วนพี่ชายจะอาศัยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไปทำงานรับจ้างส่งน้ำแข็ง
เพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
แต่รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่ายนะคะ
รวมถึงยังต้องจ่ายค่ายาในการดูแลรักษาคุณแม่ด้วย
น้องพรสวรรค์เล่าให้ฟังบอกว่า
รักแม่สงสารแม่มาก
อยากพาแม่ไปหาหมอแต่ก็ไม่ค่อยมีเงิน
เวลาที่แม่ปวดก็ทำได้แค่หายาแก้ปวด

ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำเช็ดตัวให้แม่ก่อน

นั่งรถเข็นไปอาศัยข้างบ้านเข้าห้องน้ำ

แล้วก็มีเงินเอาไว้ดูแลรักษาคุณแม่ค่ะ
ก็อีกหนึ่งกรณีอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
ที่ถ้าใครอยากที่จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้

ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ค่ะ